นี้อยากจะให้น้องเยาวชนทุกคนดูแล้วก็อย่าเอาเป็นเยี่ยงอย่าง
ผู้ชายคนหนึ่งเป็นธาตุของยาเสพติดไม่รู้อะไรมันสั่งให้
คิดว่าพ่อตัวเองเป็นปอบบีบคอพ่อตัวเองจนตายเพราะยาเสพติด
แต่ชาวบ้านบอกว่ามันเป็นเวรเป็นกรรมหรือเปล่า
เพราะว่าผู้ตายเนี่ยเคยทำกับแม่ของตัวเองเอาไว้แบบนี้
สุดท้ายก็มาโดนลูกกระทำเช่นเดียวกันครับ
โอ้โห ลูกทรพี ขายาบ้าทรพี
เดินดุ่มเอามือไพร่หลังเข้ามาเลย

นี่คือวงจรปิดแล้วมันหลักฐานชัดเจนที่ตำรวจเอามัดตัว
ในตายอายุยี่สิบสี่ปี
ชาวบ้านเขาบอกว่าก็นายตายเนี่ยไปยืมรถจักรยานยนต์ชาวบ้านนะ
ไปตามคุณย่าที่อยู่อีกหมู่บ้านนึงมาเก็บศพพ่อหน่อย

ตายบอกว่าโอ้ผมนี่แหละเป็นคนลงมือบีบคอพ่อตายคาบ้านเอง

เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาตอนสักสองทุ่มครึ่งได้ครับ
ตำรวจสพนบุญลมภูเข้าไปตรวจสอบ
เพราะว่ามีคนตายอยู่ที่บ้านเลขที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสองครับ
ที่บ้านหนองกรุงพัฒนานะฮะที่ตำบลโพชัยอำเภอเมืองที่หนองบัวลำพูนะครับนะฮะ
บ้านนี้เป็นบ้านชั้นเดียวมันมีสองห้องนอนอยู่ข้างใน
แล้วข้างในห้องนอนห้องนึงไปเจอศพของนายวิศนุกร
อายุสี่สิบหกปีเสียชีวิตอยู่ในห้องนอนนะฮะ
มีรอยช้ำที่หน้าแล้วก็เหมือนมีของแข็งทุบที่ท้ายทอยด้วยนะครับ
นอกบ้านก็เจอในตายลูกชายผู้ตายยืนตะโกนเอะอะมาเทิงอยู่
แล้วบอกว่าผมนี่แหละเป็นคนฆ่าพ่อพ่อเป็นปอบนะฮะ
พูดอย่างนี้เลยนะยอมรับแต่โดยดีตำรวจก็เอามามาคุยกัน
แล้วก็ไปที่โรงพักกันหน่อยนะครับ
ชาวบ้านบอกว่าในตายเนี่ยฆ่าพ่อจริงจริงเพราะในตายเนี่ย
เสพยาเสพติดแล้วก็กินเหล้าด้วย ติดหนักมากทั้งเหล้าทั้งยานะครับ
แล้วนิสัยเดิมทีเป็นคนก้าวร้าวเกเรอยู่แล้ว
ชาวบ้านเคยเห็นในตายทำร้ายพ่อเป็นประจำ
พ่อเนี่ยกลับปกป้องลูกตามใจลูกทุกอย่าง
คือชาวบ้านเขาเคยตักเคยเตือนไปแล้วแต่พ่อก็ด้วยความเป็นลูกอะเนาะ

แถมยังประกาศด้วยว่าถ้าใครมาแจ้งตำรวจมาจับลูกกูนะ

ถึงแม้ลูกทำร้ายตัวเองแต่ว่าปกป้องลูกนะจะฆ่าชาวบ้านด้วยนะ
คนแถวนั้นก็อะปล่อยไปแล้วกันก็ไม่อยากจะยุ่งก็ปล่อยให้อยู่กันตามภาษาพ่อลูกแล้วกันไม่ยุ่งแล้วอะไรอย่างนี้
ล่าสุดเมื่อคืนครับชาวบ้านบอกว่าเห็นในตายเมาอารวาส
โดยช่วงก่อนเกิดเหตุเห็นว่าผู้ตายเดินบ่นพึ่มพำพึ่มพำ
เป็นภาษาอีสานว่าโอ๊ยสิตายอนลูกละมั้ง
หมายถึงว่าเป็นภาษาไทยคือกูจะตายเพราะลูกหรือเปล่าอะไรแบบนี้นะฮะ
ประมาณนั้นนะฮะซึ่งจากนั้นก็ไม่เห็นผู้ตายอีกเลยนะครับ
จนกระทั่งหัวค่ำก็มีคนเห็นในตายไปหาเพื่อนที่บ้านเพื่อไปยืมรถจักรยานยนต์
บอกว่าจะไปหาย่าให้ย่ามาเก็บศพพ่อเพราะตัวเองฆ่าพ่อไปแล้ว
แต่เพื่อนบ้านไม่ให้ได้ยืมเพราะว่าไม่เชื่อในสิ่งที่ในตายพูด
เพราะคิดว่าเป็นการเพ้อจากการเมายาหรือเปล่า
จนกระทั่งในตายเนี่ยเลยเดินไปเดินเท้านะคุณผู้ชมไปหาย่า
แล้วบอกย่าย่าฆ่าพ่อแล้วบีบคอพ่อตายไปแล้วเพราะพ่อเป็นปอบ
ญาติญาติก็ตกใจเฮ้ยจริงหรือเปล่าก็เลยตามมาดูที่บ้านสุดท้าย
เจอพ่อกลายเป็นศพจริงครับ
นี่บอกมันไปเอื้อนยายาอยู่บ้านโนนบกพุ่นเด้ มันไปเอื้อนยาว่าพอมันตายแล้วปอบเขาว่าซ่านว่าเพิ่นว่า บาดที่นี่มันก็ไปเอื้อนพี่น้องมันอยู่นี่อีกนั่นบ้านนั่นสองสามหลังหั่น ไปบอกว่าพอมันตายแล้วปอบเขาซั่นปอบเขาแล้วบีบคอ ครับครับ ครับ ครับไปบอกว่าไง

คือถึงแม้ตัวในตายเองจะบอกว่าเป็นคนบีบคอพ่อ
พ่อเป็นปอบก็ตามแต่มันก็ไม่มีหลักฐานที่บ่งชี้ได้ว่าเขาทำจริงอะเนาะ
ไม่ได้มีพยานรู้เห็นไม่ได้มีกล้องวงจรปิดนะฮะ

แต่ว่าสิ่งที่ชาวบ้านพูดต่างก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่า

เพราะว่าส่วนคนตายเองก็เคยบีบคอแม่ตัวเองแบบนี้ปางตายมาก่อน
สุดท้ายก็มาเจอลูกฆ่าตัวเองจริง
แต่สุดท้ายอย่างที่บอกว่าลูกคนนี้เป็นธาตุของยาเสพติดนะครับ
พ่อผู้ให้กำเนิดสุดท้ายก็มาตายเพราะลูกนะคะ
ลูกทรพีพ่อก็แบบเหมือนกับสุดท้ายก็ขึ้นมาตายย้อนลูกนี่แหละ